เอาละค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
เขาบอกว่าเวลาที่เจอสัตว์อะไรก็ตามอยู่ในอาหารเนี่ย
คือถ้าเจอหนึ่งตัวน่ากลัวน้อยกว่าเจอครึ่งตัว
อย่างแมลงสาปคุณอีกครึ่งตัวอาจจะไปอยู่ในท้องเราแล้วใช่ไหม
แต่รอบนี้เจอแมลงสาปสองตัวเลยจ้าอยู่ในก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
แบงค์เนี่ยเขาเจอและที่สำคัญพิกัดที่เจอนะคุณ
เป็นที่เดียวกับที่เคยเป็นข่าวเมื่อสองวันก่อน
ที่เขาเรียกค่าเสียหายจาก สาม ล้านเป็น หก ล้านเพราะเจอแมลงสาบเนี่ย

ใช่ค่ะ ผู้ชายคนนี้คือนายธนาพิพัฒน์ชัยธนาธนทัศน์นะคะ ที่เขาไปยื่นหนังสือต่อศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่รอบล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
มีคนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าจุลาลักษณ์คำสุรา
มีข้อความบอกว่าเจอแมลงสาปในอาหารในห้างที่กำลังเป็นข่าวอีกแล้ว

แล้วเขาบอกว่าห้างควรมีมาตรการในการจัดการความสะอาดที่ดีกว่านี้นะบางที

บนผักอันนึงแล้วก็อยู่ในเส้นขดอยู่อันนึง อ๋อ คุณอย่าเพิ่งมองของกิน คุณมามองอันนั้นก่อนเห็นไหม แมลงสาบตัวเล็ก ๆค่ะทีนี้ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ ทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็สอบถามไปยังคุณ จุฬาลักษณ์ ค่ะอ๋อ เพราะผมมองแต่กุ้ง เออเห็นเห็นขาแล้วน่ะอืม อืมครับอ๋อ นั่นน่ะค่ะโอ้ ตัวไม่เล็กเหมือนกันนะน่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทราบว่าเธอทำงานเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งอยู่ในห้างนั้นแหละค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อตอนนั้นน่ะนะคะไปทานก๋วยเตี๋ยวหลอด

นี่ตัวอะไรสีดำสีน้ำตาลน้ำตาล

มาจากเลอะน้ำซีอิ๊วน้ำซอสเหรอ?

ก็มีกุ้งมีกุ้งแห้งมีเต้าหู้มี

จากนั้นพนักงานก็จะคืนเงินให้
แต่ตัวของคุณจุลาลักษณ์ไม่รับ

ในโลกออนไลน์เพราะว่าอยากให้ทางห้าง

เข้าตรวจสอบหน่อยเรื่องมาตรฐาน

อันนี้ก็พอมาเป็นข่าวอยู่ติด
กันแบบนี้นี่คือต้องลงไปดูแล้วล่ะค่ะ

แต่กรณีก่อนหน้านี้ค่ะนายธนาพิพัฒน์
ผู้เสียหายรายแรกที่มีการไปยื่น
หนังสือต่อศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคที่สารกลาง

วันนี้เขาบอกว่าจะเข้ามากรุงเทพมหานครค่ะ

เป็นการสร้างบรรทัศน์ให้กับผู้บริโภค

ร้านค้าก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ